ปลาร้าพี่ตอนนี้ได้อย.ผ่านแล้ว
แล้วก็น้ำพริกปลาฉลาดก็อาจจะรออีกสักเดือนสองเดือน

ก็ทำเรื่อยๆคุณแม่ทำเรื่อยๆแบบ

เราก็ถอย ยอดไหนมันเริ่มเพิ่มเราก็เพิ่ม

ก็เจ็ดหลักแต่น้อยๆนะเริ่มต้น

ยังไม่ยังไม่ลงตัวมั่วหมดเลย

เวลาพี่ไปแอดมินพี่จะส่ง voice mail นะ

แล้วแบบได้ยินเสียงพี่สุแล้วบางทีได้คุยกันเงี้ย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีคิดไอดงไอเดียอะไรเพิ่มเติมเอาไปบ้างไหมว่าจะทำนู่นทำนี่ เออส่วนใหญ่ก็เป็น น่าเป็นโพรโมชันอะไรมากกว่าครับ ใช่ ก็ถ้าเงียบ เออ
เงียบก็ต้องหาโปรโมชั่น อ่ากระตุ้นยอดขายหน่อย อีกคนหนึ่งแล้วครับลูก เดี๋ยวเราถาม เอง อ่า อะ ถ้า อะหนูถามเลยลูก
ที่เขาสั่งมาก็เคลียร์ให้แบบว่าให้มันถูกแล้วก็แบบว่าส่งค่าถูกต้องนี่ก็มีส่งผิด
แบ่งเบาเรียกว่าได้ ช่วยแบ่งเบาคุณแม่ไหมคะครับ
ก็ช่วยตอบกับพี่บ้างก็ผัดผัด
กันทำไปประมาณ ค่ะ
พี่สุครับวันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยไหมครับที่แบบ
ยกครอบครัวมาร่วมออกงานกับทีมแรกครอบครัว
คือถ้าเอาแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ

แล้วมันเป็นครั้งแรกที่ ที่ยิ่งใหญ่มากนะ

ตอนที่สุขสยามเขาติดต่อไปพี่แบบตกใจมากเลยนะ
ว่าจะให้พี่มาเปิดบูธที่ไอคอนสยาม
ซึ่งเรายังไม่ยังไม่ได้มี

ขนมาเกือบหมดบ้าน ปรากฏว่าต้องขนกลับเราก็ไม่รู้เรื่อง อืม

เก่งไหมครับได้มาออกงานอีเวนต์

เก่งครับแต่ว่าก็สนุกดีครับก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ

ว่ายังไงยังเขินๆ ยังทำตัว ก็ยังเขินๆ ไม่ค่อยเขิน ครับ วอเตอร์ล่ะคะส่วนช่วย
อาเธอร์เขาจะเป็นคนอ่า อ๋อ วอลเตอร์ใช่ไหมวอเตอร์ใช่ วอเตอร์
วอลเตอร์เหรอคะวอลเตอร์เขาจะเป็นคนแผนกชิมนะ
เพราะว่าเราถือว่า เป็นคน test Test test.
เพราะว่าอย่างซอสหมี่อะซอสหมี่พี่พี่คิดว่ามันจะไปได้ไกล
อย่างน้ำปลาร้าอาจจะอยู่กลุ่มคนไทยโซนเอเชียบางประเทศใช่ไหมคะ
แต่หมี่โคราชเนี่ย พี่อยากให้ต่างชาติได้ชิม
เป็น taste ของฝรั่งเราจะทำรสชาติออกมาเป็นแบบกลางๆเป็นกลางๆ
แบบมันอาจจะออกหวานปลาแรมปลาแรมเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราจะเน้นความคือถ้ากินผัดหมี่โคราช
จะต้องรู้สึกว่ามันมีความต่างจากผัดไทย
มันจะมีรสชาติความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่น

อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยชิน แสดงว่าแสดงว่ามีโอกาสที่จะ go inter แน่นอน

เพื่อที่จะคุยกับประสานงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย

ที่พี่ไปฮอลแลนด์เที่ยวที่แล้วพี่ก็ไปดูตลาดไว้
ซึ่งคนไทยนิดมากน้ำพริกปลาฉลาดพี่อะ
เขาก็ต้องการมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็น้ำปลาร้าเขาก็อยากแบบว่า
อยากเห็นของพี่สุบ้างอะไรบ้างอยู่ต่างประเทศ
เราก็พยายามที่จะจะนำเสนอนะคะค่ะ อืม
จริงช่วงช่วงนี้ก็อยากให้มาสัก

อยากให้มาเจอกันที่เนี่ยค่ะที่ไอคอนสยาม
ที่งานสุดสยามแซ่บซอสไทยนะคะ

ตั้งแต่วันเปิดงาน ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

เพราะเราจะมาผัดแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ

แห่ชื่นชมกับภาพครอบครัวที่มารับปริญญาน้องๆ อ๋ออ๋อค่ะ คือ วันนั้นมัน

ก็ให้เกียรติเรา เราก็คุยกันอะ เพราะว่าแล้วก็ให้วอลเตอร์เข้าไป
วันที่วันจริงวันรับจริง แต่พี่ไปวันซ้อม ค่ะ อ่า
ได้เจอกันไหมครับเจอกันไหมเขาได้เจอกันไหมครับกับตัว กับ กับ อ๋อไม่
จริงๆไม่ได้มีปัญหานะเพียงแต่ว่าเราก็มีช่องว่างไว้นิดนึงดีกว่า
ลูกๆเขาดีใจอะเขาดีใจดีค่ะ
เพราะว่าพี่น่ะพี่กับ กับพ่อของลูกชายน่ะ คือเราเป็นเพื่อนที่ดี เชื่อไหมว่าพี่พูดตรงๆนะ
พอเราไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วน่ะเหมือนเรามีความเข้าใจแล้วก็ห่วงใยกันมาก
มากกว่าตอนที่เป็นสามีภรรยาเพราะว่าเราไม่ต้องไปหวังอะไรจากเขา
แค่หน้าที่พ่อเข้ามาดูแลลูก เรา happy แล้ว
แต่ถ้าตอนอยู่ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนพี่ก็ยังยังแบบว่ายังไม่ค่อยปรับวิธีคิดของตัว
เองอะ เมื่อก่อนมันเหมือนเราคาดหวังเยอะอะไรเยอะบางทีเราก็ต้องการอะไรเยอะเกินไป
ซึ่งไม่เคยหัน ไม่เคยหันมามองตัวเองเลยอะไรเงี้ยนะแต่เวลามันผ่านไปแล้วทุกวันนี้พี่เป็นเพื่อนที่ดีกัน
มีอะไรก็คุยกันบางทีก็คุยเรื่องลูกด้วยซ้ำไป
ด้วยกันนะคะ ตอนนี้เขาทำหวานให้กับเราบ่อยไหมครับ เขาทำหวานให้กับเราบ่อยไหมครับเมื่อกี้ก็มีเซอร์ไพรส์ อะไรคะ
ใช่เขาเอาดอกไม้มาให้พี่ก็ พี่ก็ไม่รู้เอ้าก็มาด้วยกันดีๆทำไมมีดอกไม้มาให้ไปเอาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขา เขาเห็นว่าเราเหนื่อย ช่วงนี้เราเหนื่อยแล้วทำงาน แต่พี่มีความสุขนะ กับการที่เราเหนื่อย
เพราะว่าพี่ก็พยายามที่จะคิดทำโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ ลองทำทำไปเรื่อยๆ ให้แจกให้คนชิมถ้าคนชอบ เราก็ได้ขายได้

ก็ไม่ค่อยได้ ไปยุ่งกันกันเท่าไหร่ครับแต่ว่า

โอเคครับ ถือว่าก็โอเคแล้วครับ อ๋อไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกันเท่าไหร่ ใช่ ก็คือจริงๆอะเหมือนเราเราอยู่กันคนละหลังเนาะลูกลูกสองคนก็จะอยู่หลังนึง
แต่ก็คนละฝั่งถนนพี่ก็อยู่กับแฟน แล้วก็อยู่กับหมาอีกสิบเก้าตัว
แต่จริงๆก็แต่ว่าทำน้ำพริกทำอะไรเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งที่ลูกชายอยู่ ซึ่งไม่มีหมาฝั่งเนี้ยค่ะ
จริงๆอะถ้าตรงนี้มันเข้าที่เข้าทางเราก็จะมีมีระบบของเราอย่างแน่นอนแล้ว
วางคนตัวคนทำงานให้เข้าที่เข้าทางแล้ว
ลูกๆก็สามารถที่จะมีเวลาไปทำอะไรที่เขารักได้
แต่ช่วงนี้เหมือนยังยังต้องช่วยกันทุกอย่างไปก่อน
ให้มันได้ ตอนนี้คือเหมือนพี่ซีซีเรียสเรื่องเรื่อง อย. เรื่องใบผ่านอะไรพวกนี้ให้มันเรียบร้อยให้มันถูกต้องทุกอย่าง นะเพื่อที่เราจะได้ดำเนินขั้นตอนต่อไปว่าเราจะวางตลาดยังไง รับตัวแทนแบบไหน หรือขยายตลาดไปต่างประเทศแบบไหนยังไง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็พอมันเข้ารูปเข้าร่างเป็นระบบแล้วเนี่ย ค่ะ

สูตรอาหารใหม่อะไรใหม่พี่ก็จะ คลุกอยู่แต่ใน
ครัวอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแลลูกๆ บอกรักทุกวันไหมคะ บอกรัก บอกรักทุกวันไหม บอกรัก วันอะไรนะ You say love me ทุกวัน ทุกวัน อ๋อทุกวันครับทุกวัน
ตอนนี้ ลูกก็จบแล้ว ลูกก็จบ แล้ว

Happy ไปนานแค่ไหนแต่ถ้าวันนี้คือ happy เรียกว่าตอนนี้พี่สุแบบไม่มีพะวงหรือกังวลเรื่องอะไรแล้วเนอะชีวิต สบาย ไม่ ไม่ค่ะแต่
ตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องเรื่องของธุรกิจนี่แหละ

แล้วมั้งเพราะว่าเขาก็อายุยี่สิบกว่ากันแล้วอะ
กว่าเพราะว่าเขาถ้าเริ่มมันน่าจะเริ่มตั้งแต่สิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่มีติดต่อมาบ้างไหมครับแบบว่าอยากให้ลูกชายเราไปทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่
เพราะว่าเขาอาจจะเห็นลูกชายเราออกสื่อแล้วแบบขี้อายมาก
แต่ก็เคยมีคุยกับกับน้องเอเอศุภชัยนะคะ
แล้วเค้าก็บอกไว้พี่สุเอาลูกชายมาเดี๋ยวหนูจะจัดการกัดกาาดเขาหน่อเนี่ยอะไรอย่างนี้
แต่ไปมันต้องไปฝึกอะไรเยอะใช่ไหม แต่เขาก็ยังไม่กล้า ก็ไม่มั่นใจ แล้วน้อง